เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าใจคอไม่ดีเลย

ผู้ชายคนนี้ยังไม่มาเช็คเอาท์

ให้พนักงานของรีสอร์ทไปส่องบานเกล็ดดูซิว่า

โทรแจ้งตำรวจเลยค่ะตำรวจมาไหมรีบมาเลยค่ะ
โอ้เจ้าของรีสอร์ทบอกมือไม้สั่นไปหมดเลยนะคะ
พอมาถึงนี่ค่ะต้องกั้นเชือกเลยนะ
โอ้นี่กั้นแบบนึกว่าที่เกิดเหตุเลยนะ
ที่เกิดเหตุเลยนี่ค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจสพเมืองเยอะโสธรนะคะพร้อมกับกู้ภัยนี่
นี่ค่ะมารีสอร์ทตรงนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ตะบนเขื่องคำ
อำเภอเมืองยะโสธรนะคะดูสภาพสิคะ
นอนตะแคงแล้วเอาผ้าห่มคลุมตัวแบบนี้
พยายามช่วยกันปลุกนะตอนเข้าไปค่ะตะโกนเรียกด้วย
ทั้งตะโกนเรียกทั้งสะกิดถ้าเป็นพี่พี่ยังมีชีวิตอยู่
พี่ตื่นป่ะ ต้องตื่นแล้ว ต้องตื่นดิ ถ้าอย่างนี้พี่ตื่นแล้ว
ลองดูนะคะคุณผู้ชมโฟกัสหน้าจอนะคะ คือตอนนี้โควิดถูกไหม
แล้วดูจังหวะนี้นะคะเอามาแล้วก้านยาวมาแล้ว
หลับลึกนึกว่าตาย สรุป สรุปให้แบบนี้ก่อนเลย โอ้โห
หลับลึกนึกว่าตายดูสิคะสภาพงวงเงียเชีย
นี่ มือคว้าเลยใครมาทำอะไรตัว
นี่ค่ะคุณผู้ชมสะดุ้งตื่นมาเฉยเลย
นักข่าวก็ตกใจตำรวจกู้ภัยตกใจกันหมด
แพทย์เวรก็ตกใจเถอะคุณพระช่วย
สอบถามเจ้าตัวเจ้าตัวพูดจาไม่รู้เรื่องนะคะ
อาการมึนงงค่ะไปตรวจสอบ
นี่กระเป๋าสะพายพบเงินสดจำนวนหนึ่ง
แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนคนพิการ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าสารชัยจันน้อยอายุสี่สิบแปดปีค่ะคุณผู้ชม
เออหลับลึกนึกว่าตายว่าแปลกแล้ว
สิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้แปลกกว่า

ชายคนนี้มาเปิดห้องพักแบบค้างคืน
พร้อมกับขอคนคนหนึ่งให้เข้าไปนอนคุยเป็นเพื่อน
แต่พนักงานแจ้งว่าที่นี่ไม่มีบริการอะไรแบบนี้

ชายคนดังกล่าวก็เลยเดินเข้าไปในห้องพัก
แอร์ปุ๊บล็อกประตูพักผ่อนตามปกติ
จนกระทั่งช่วงเที่ยงช่วงเวลาเช็คเอาท์ค่ะ

แต่ผู้ชายคนนี้ยังไม่ออกมาจากห้องพัก
พนักงานก็เลยไปเคาะประตูเรียกอยู่หลายรอบ

จนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงเย็น
จากเที่ยงไปถึงเย็นนะคะปล่อยให้ให้ไปถึงเย็นนะโอ้